กับหลานชายของเขาน้องเอเออชิรกร
พูดชื่อนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูเท่า

เรียกว่าฉายแววความหล่อจนเป็นที่จับตามองเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเอเอ
แต่จะบอกว่าหนุ่มหล่อคนนี้ไม่ได้มีดีแค่ความหล่อนะคะ
ขนความสามารถมาเพียบเลย
ทั้งร้องทั้งเต้นเรียกว่าเลือกศิลปินมาเต็ม
น้องเอเอเนี่ยพิสูจน์ความสามารถของตัวเองจากการแข่งขันในรายการ
หาบอยแบนหน้าใหม่มาประดับวงการค่ะ
น้องเอเอเนี่ยก็สามารถฝ่าด่านจาก ยี่สิบสี่ หนุ่มหล่อ

ซึ่งพี่แคนดี้รากแก่นค่ะก็ขอมากรี๊ดนะคะผ่านบันเทิงไทยรัฐ
หลังจากที่หลานชายสุดที่รักเนี่ยเดินตามความฝันจนสำเร็จค่ะ
ซึ่งพี่แคนดี้บอกว่าโอ้โหอึดอัดสุดเลย
เพราะว่าในช่วงแรกที่หลานแข่งขันเนี่ย

โพสต์โซเชียลก็ไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
กลัวจะผิดกฎของทางรายการ
หลังจากประกาศผลเท่านั้นแหละเรียบร้อยเลยจ้า
ขอโพสต์ประกาศความดีใจให้โลกได้รู้
ว่าเนี่ยหลานฉัน
พร้อมกับชื่นชมน้องเอเอหลานชายนะคะ

หลังจากที่หลานโดนเมาส์ว่าโอ้ยเอเอ
เธอใช้เส้นสายผ่านเข้ามาหรือเปล่า

ถ้าทำได้ขนาดนั้นโอ๊ยไม่ต้องส่งหลานไปประกวดหรอก
เนี่ยเดี๋ยวฉันบอกโปรดิวเซอร์เนี่ยทำเพลงให้หน่อยแค่นี้ก็ได้แล้ว
ไม่จริงนะจ๊ะความสามารถล้วนๆ

เพราะคนในบ้านกรี๊ดทั้งกรี๊ดทั้งร้องไห้

ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้คือหลานเราโตแล้วเนาะ
ยังคิดว่าหลานเราก็คือเด็กน้อยวิ่งเล่นให้เราอุ้มอยู่เลย
แต่วันนี้เขาโตเขาทำตามฝันของตัวเอง
แล้วเราก็ภูมิใจปลื้มใจที่เขาทำได้ด้วยตัวเขาเองทั้งหมดเลย
ลบกระแสดราม่าใดที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดว่าน้องเอได้ใช้เส้นจริงนะคะ
แคนดี้ว่าแคนดี้กับคุณแม่บอกว่าใช้เส้นให้เป็นศิลปินเลยไหม
ง่ายกว่าไหมกับการใช้เส้นให้ไปประกวด
ถ้าเราใช้เส้นจริงทุกครั้งที่เกิดดราม่า
เราจะรู้สึกแบบรู้สึกเจ็บเพราะว่าเราได้ทำ
แต่ครั้งนี้ดราม่าอะไรพวกเรานิ่ง
กันเอก็นิ่งแล้วพวกเราก็นิ่งเพราะว่า
ก็มันไม่ใช่ความจริงเราไม่ได้ใช้เส้นอะไรเลยนะคะ

ถึงบอกว่าเราปลื้มมากเราภูมิใจมาก เออนะคะบ้านรากแก่นนะเขามีสามคนพี่แอนนี่พี่แคนดี้พี่โทนี่ใช่ไหมเอเอเนี่ยเขาเป็นลูกชายของพี่แอนนี่พี่สาวคนโต ใช่ค่ะติดตามความสามารถของน้องกัน